คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการเดินทางต้องระมัดระวังครับ

คือผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอยืนรอรถอยู่นะครับ

แล้วตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นจุดแจ้งเหตุเตือนภัย
ของมูลนิธิอาสากู้ชีพกู้ภัย
ปรากฏว่าจู่กระบะคันนี้ขับมาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้

คือผู้หญิงคนนี้เธอยืนอยู่ใต้ต้นไม้สองต้นเห็นไหมฮะตรงกลางภาพ
หันไปเหมือนกับได้ยินเสียงอะไรสักพัก

เอาจริงนะดิฉันเชื่อว่าเธอได้ยินเสียงเบรกหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ครับเธอเลยหันไปแล้วก็รีบวิ่งเลยฮะ

แล้วทันทีที่กระบะหยุดเนี่ยเห็นไหมฮะ
รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนั่นก็พังเสียหาย

หน้าศูนย์ปอเต็กตึงจุดพรมบุรีบาดเจ็บติดอยู่ภายในด้วยหนึ่งรายนะครับ
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
สามพฤศจิกายนเจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องตัดทาง
เพื่อต้องการที่จะช่วยคนขับที่ติดอยู่ในรถ
นี่นะฮะติดคาอยู่ตรงนั้นน่ะ
โชคดีมากว่าตรงนี้เป็นจุดของเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยพอดีเลย
กระบะคันดังกล่าวเขาขับมาตามทางนะครับ
แล้วปรากฏว่าถูกรถยนต์คันหนึ่งชนท้ายเลยทำให้กระบะเสียหลัก
แล้วพลิกคว่ำเนี่ยฮะจังหวะนี้
คือทันทีที่เธอหันไปเห็นแสดงว่าคงจะมีเสียงชนโครม
แล้วกระบะเสียหลักมาพยายามจะเหยียบเบรกแต่เบรกไม่ทันครับ
นี่นะฮะ แล้วดูความเสียหายกันหน่อยครับ
สภาพรถที่ถูกกระบะชนกวาดไปเนี่ยนะฮะ
เละเทะไปหมดเลยคุณขวัญคุณผู้ชมดูครับ
จักรยานเอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยและสภาพกระบะนี่ก็พังเสียหายด้วย
โชคดีมากนะครับว่าตอนเกิดเหตุตรงบริเวณอาสาสมัครมูลนิธิแห่งนี้
ซึ่งเป็นจุดพักเนี่ยรับแจ้งเหตุแจ้งภัย
มีคนอยู่แค่คนเดียวนะ แล้วเหมือนกำลังตัดหญ้าอยู่ อืม
ไม่ได้ประจำการอยู่ตรงนี้พอดี รอดตายหวุดหวิด ค่ะ
โดยเฉพาะพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รอดชีวิตราวปาฏิหาริย์นะฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับทางเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
คือไม่รู้เหมือนกันนะกระบะขับมาจากเลนไหน
แต่น้องชายได้ยินเสียงเป็นเสียงเบรกแล้วมีเสียงชนท้าย
แล้วก็มีการพลิกคว่ำเกิดขึ้นก็เลยรีบวิ่งไปดูและช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะ
หลังจากนั้นประสานแจ้งตำรวจโรงพักพรมบุรีในพื้นที่
ตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิตรงจุดนี้กันหน่อยครับ
น้องชายผมมาอยู่น้องชายผมตัดย่าอยู่หลังศูนย์
แล้วเขาได้ยินเสียงอะไรยังไงไหมคะ
ได้ยินเสียงเบรกแล้วก็ชนครับแล้วก็พลิกเลยแค่นั้น
เพราะว่าน้องผมอยู่ห่างจากตรงนั้นแค่ยี่สิบเมตรได้มั้งสิบเมตร

ใช่ครับก็คือเขาอยู่นอกศูนย์อยู่แล้วเขาไม่ได้อยู่ในศูนย์
คือกำลังเตรียมเครื่องตัดหญ้าจะตัดหญ้ากับพี่สุ ค่ะ
น้องก็เหมือนก็ได้ยินเสียงเบรกแล้วหันไปดูพอดีก็เห็นเลยชนแล้วก็พลิก
แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นเลยแล้วน้องผมก็วิ่งไปดูคนเจ็บ
มีคนเจ็บสองคนหนึ่งในนั้นก็คือคนขับกระบะที่ติดอยู่ภายใน
แล้วก็ใช้เครื่องตัดถ่างช่วยมาได้ดูสิครับสภาพความเสียหายอีกมุมหนึ่ง
โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานที่ถูกกระบะเขากวาดเรียบไปเนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เอาไปไว้ที่โรงพักแล้วและขอให้เจ้าของรถเนี่ยไปติดต่อขอรับคืนได้
ส่วนเรื่องสาเหตุที่แท้จริงเรื่องการช่วยเหลือเยียวยารับผิดชอบ
เดี๋ยวต้องประสานติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนอะมา ค่อนข้างเร็วพอสมควรเลยด้วยนะคะ อืม